ปล่อยวางเรื่องปวดหัวทั้งหมดแล้วมาดูความหวังและความฝันของหลายๆคนกัน
ฝันอยากเป็นเศรษฐีใครล่ะก็ปุ้ยอะสิ

ฝันอยากถูกรางวัลที่หนึ่งใครล่ะกับเราทุกคนนี่แหละฮะ
ค่ะฉันรวยจะซวยให้ดู

คนไปน้อยนะครับแต่ว่าบ่ายเมื่อวานเนี่ยก็มีการจัดพิธีมหาพุทธาเทวาพิเศษวัตถุมงคล
หลวงปู่ทวดแล้วก็ไอ้ไข่มหาเจดีรุ่นอัคระมหาเศรษฐีครับ
โดยมีพระเกจิชื่อดังพร้อมคณะสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านไปร่วมพิธีกันเยอะแยะมากมายนะครับ
ซึ่งทำพิธีเสร็จแล้วก็เปิดให้ผู้สนใจไปเช่าบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ระหว่างการทำพิธีครับทางวัดยังขอความร่วมมือให้ชาวบ้านทุกคนและก็พระสงฆ์ทุกรูป
สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาของการประกอบพิธี
รวมทั้งกำหนดให้ชาวบ้านที่ร่วมพิธีในโบสถ์เนี่ยเหลือเพียงห้าสิบคนเท่านั้น
และแต่ละคนต้องเว้นระยะห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ส่วนที่วัดสมณัฐทุ่มท่าอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
กลุ่มชาวบ้านร่วมกันทำบุญทอดพระป่าสามัคคีนะครับเพื่อแก้บนไอ้ไข่
หลังจากถูกลอตเตอรี่ได้รางวัลกันทั่วหน้าไปเมื่องวดที่ผ่านมา

ชาวบ้านพากันขอโชคลาภจากไอ้ไข่ด้วยการจุดประทัดเสี่ยงทาย

แล้วทุกคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเลขปลายประทัดเก็บไว้นะฮะ
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดกลางเดือนนี้ครับ

ต่อกันที่สารเจ้าย่าตะเคียนทองวัดวังจำป่าเฮียนะคะ
ที่สรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีคนดวงดีเนี่ยเอาเครื่องประดับชุดไทยสีทองสีเงิน
สร้อยกำไรเข็มขัดรวมกว่าหนึ่งร้อยชิ้น
พร้อมด้วยชุดไทยแล้วก็เครื่องสำอางนะคะ
วางไว้ที่บริเวณโต๊ะเครื่องบูชาเจ้าย่า

คือตอนที่ปกติไปแก้บนก็ต้องแบบว่ามีนางรำมีประทัดอะไรใช่ไหมคะ
แต่นี่คืออยู่เอามาวางทุกคนก็แปลกใจ
เราไปคุยกับคุณสมพรปาลีอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นคนดูแลสาร
เล่าบอกว่าคือช่วงโควิดมันระบาดแบบนี้
ก็เลยทำให้คนมาที่นี่บางตาแต่จู่เมื่อวานตอนเช้า
เขาต้องแปลกใจเพราะเห็นไอ้เครื่องประดับเหล่านี้

ทีนี้สอบถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่า
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งมาช่วงเช้า

เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่าอ๋อน่าจะเป็นคนดวงดี

เขาจะเอาเครื่องแต่งตัวอะไรอย่างนี้เนอะ

ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี

บรรยากาศก็ไม่ได้คึกคักมากมายอะไร

ในการตรวจวัดอุณหภูมิ
ตั้งแต่ปากทางเข้าวัดกำหนดทางเข้าออกเพียงทางเดียว
ขณะที่บริเวณหุ่นปั้นตาทองงิ้วราย
กันเหมือนกันแล้วก็ส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
จากนี้นะฮะชาวบ้านบางส่วนก็แวะไปไหว้ขอโชคลาภจาก

สามนครแล้วก็กุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟด้วยอันนี้อ่างน้ำมนต์นะฮะแล้วก็พากันไปซื้อ
ลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงดวงลุ้นรางวัลกันในงวดนี้นะครับด้านพ่อค้าลอตเตอรี่ชื่อว่านายเปลวเขาบอกว่า
อ่างน้ำมนต์ปีนี้คนถามหาเยอะมากถามว่าเลขอะไรฮิตอะไรดัง
บอกว่าโอ้ก็มีหลายเลขนะคุณนักข่าวที่ขายเกลี้ยงเนี่ยมีสองสามสี่สามสองศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ด
อันนี้ขายเกลี้ยงหมดแล้วคนไปตามหาเยอะนะแล้วก็เขาบอกว่าเลขอะไรปีพศปีนี้
หกสี่คนหาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เลขวันครูหนึ่งหกอะไรแบบเนี้ย
ก็คือขายหมดเกลี้ยงแผงหมดแล้วนะครับ
ครับและที่อาสมฤษีธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
มีนักเสี่ยงโชคแวะไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์กันอย่างต่อเนื่อง
นางโสพิลักษ์สุขสมนินนะครับท่านอายุสี่สิบปี
เป็นชาวพระนครศรีอยุธยานี่แหละ
แวะไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมธด้วยการรำแก้บนนะครับ
หลังจากท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะฮะ
อย่างที่หวังเอาไว้ คือ
นอกจากนี้เนี่ยยังถวายเงิน ห้าพัน บาทด้วยนะครับ
ร่วมสมทบทุนสร้างพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะปิดท้ายกันที่ต้นไม้แปลกคุณสังเกตนะคะ
ต้นกล้วยนะคะนี่ไปที่บ้านเลขที่สี่ทับ๑
ถนนประสานมิตรอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
พี่เบิร์ตดูแปลกไหมก๊อฟดูแปลกไหมต้นกล้วยน้ำว้าแปลกค่ะมีอยู่ต้นหนึ่งภายในสวนหลังบ้าน
คุณพรพันธ์เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่ากล้วยน้ำว้าต้นนี้สูงสักประมาณ สองถึงสาม เมตร
แปลกอยู่ที่ปลีคุณโฟกัสปลีนะ แล้วก็เครือกล้วยซึ่งแทงออกมากลางลำต้น
แล้วยาวสักประมาณหนึ่งฟุตครึ่งนับดูแล้วก็พบว่ามีปลีหนึ่งหัวแล้วก็เครืออีกสองหวี
ปลีกล้วยยังจุกอยู่ที่ปลายเครืออีกด้วยซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับเธอเป็นอย่างมากนะคะ
ไม่เคยพบไม่เคยเห็นกล้วยแปลกขนาดนี้มาก่อนส่วนใหญ่เชื่อว่าอ้อน่าจะมาให้โชคให้ลาบนั่นแหละดูอ้อ
ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะฮะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ